ดูเรื่องนี้ต่อกันเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ยะโสธรนะครับ
เมื่อวานนี้วันพระใหญ่นะวันเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมครับ
หนุ่มมณีแดงนี่เป็นฉายาของเขา
หนุ่มมณีแดงเนี่ยเป็นชายชาวเยอะโสธรวัยสามสิบเก้าปี
เมื่อวานนี้ไปขอซื้อเหล้าจากร้านขายของชำ
แต่ทีนี้เจ้าของร้านเขาเป็นอดีตตำรวจ เกษียณแล้ว ไม่ขายให้
โมโหควักปืนขึ้นมาจะยิงใส่เขาแต่กระสุนด้านเจ้าของร้านเขาเลยยิงใส่ฮะ
เจ้าของร้านในกระสุนออกฮะเสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ำเมื่อวานนี้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนโนนตานในซอยบ่านางเจิม
เขตเทศบาลเมืองยะโสธร ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ชื่อนายสารวุฒิเนธหารนะเขามีฉายาว่านุ่มมณีแดงอายุสามสิบเก้าปี
ถูกยิงเข้าที่ขาหนีบฝั่งขวานะแล้วก็เสียชีวิตลักษณะ
นั่งคว่ำหน้าติดกับพื้นนะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
ก็หายใจรวยรินนะฮะสภาพเลือดออกเต็มไปหมดนะ
อาการสาหัสสุดท้ายช่วยไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจสพเมืองยะโสธรเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะครับ
แล้วก็สอบสวนทั้งหมดเนี่ยตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีรอยเลือดเป็นทางยาวอยู่นะแล้วใกล้ใกล้ก็มีมีดสปาต้า
แล้วก็ลำกล้องปืนตกอยู่ด้วยสำหรับจุดที่พบศพนะ
ใกล้กันก็มีร้านขายของชำอยู่นะครับรอยเลือดที่เป็นทางยาวเนี่ย
ก็มาจากร้านขายของชำแล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ภูมิกับการสพเมืองยะโสธรพันธมตเอกมังกรกวีกรบอกว่า
จากการสอบสวนแล้วเนี่ยทำให้ทราบว่าผู้ที่ยิงนายสารวุฒิหรือว่านุ่มมณีแดงเสียชีวิต
คือเจ้าของร้านขายของชำชื่อว่าดาบตำรวจสมพรสอนสรร อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี นะ
นี่ฮะ ดาบตำรวจสมพรเนี่ย คือเจ้าของร้านขายของชำเป็นตำรวจเกษียณ
ช่วงเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนทุ่มครึ่ง ดาบตำรวจสมพรบอกว่า
ในหนึ่งหรือว่าหนึ่งมณีแดงมาที่ร้านของเขามาขอซื้อเหล้า
แต่ไม่ขายให้เนื่องจากเมื่อวานนี้คือวันเข้าพรรษา วันพระใหญ่ไม่ขายเหล้า
นายสารวุฒิก็ไม่พอใจแล้วก็เกิดการโต้เถียงทะเลาะกันเกิดขึ้น นะ
มีนายสมรนะฮะเป็นชาวบ้านแถวนั้นมาซื้อของที่ร้านพอดี
นะครับก็เลยถูกผู้ตายเนี่ยใช้ปืนที่เป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสาม
ตีเข้าที่ศีรษะเพราะว่าโมโห ตีใส่เอาปืนตีศีรษะลูกค้า
ที่เขาจะมาซื้อของอะจนเขาเนี่ยวิ่งหนีออกจากร้านไป
จากนั้นนายสารวุฒิก็ยังโมโหต่อนะครับหันปืนมายิงใส่ดาบตำรวจสมพรเจ้าของร้านหนึ่งนัด
แต่ไม่โดนอ่ายิงไม่โดนนะฮะกระสุนออกแต่ไม่โดนนะครับ
ดาบตำรวจสมพรก็เลยวิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
แล้วก็บอกว่านายสลาวุฒิก็ยังวิ่งตามมาอีกก็ไปด่าทอนะ
แล้วก็ขู่ว่าตายแน่ดาบสมพรก็เลยไปหยิบปืนลูกโม่จุด๒๒
แล้วก็ยิงใส่ไปหนึ่งนัดนะทำให้นายสลาวุฒิเนี่ยถูกยิงก็วิ่งหนีออกไป
แล้วก็ไปล้มกองอยู่ที่ถนนหน้าบ้านในมือก็ยังถือมีดกับปืนอยู่
ดาบสมพรก็อ้างว่ายิงก็เพื่อป้องกันตัว สุดท้ายนายสารวุฒิก็เสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้วันนี้เราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บริเวณบ้านเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็นี่ฮะอยู่ไม่ไกลกันอะนะญาติของฝั่งนายสารวุฒิที่เสียชีวิต
ก็เตรียมพิธีจัดงานศพอยู่นะครับ แม่ของนายสราวุธหรือว่าหนุ่มมณีแดงนะฮะ
บอกว่ายอมรับว่าลูกชายเขาในนิสัยไม่ดีชอบโวยวายเสียงดังก่อกวนชาวบ้าน
แต่ก็ไม่คิดว่าดาบตำรวจสมพรเพื่อนบ้านที่ก็สนิทกันมาหลายสิบปีจะถึงขั้นฆ่าลูกเขา
ที่ผ่านมาแม้ลูกชายจะเคยก่อเรื่องทะเลาะชกต่อยชาวบ้านนะแต่แม่ก็ไม่เคยปกป้องลูกนะ
ครั้งนี้แม้ลูกจะไปหาเรื่องแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นยิงกันตาย

ที่ร้านขายของชำวันนี้ที่เราไปดูเนี่ยก็ปิดร้านเงียบเลยฮะท่านผู้ชมครับได้เจอลูกชายของดาบสมพรนะครับบอก
ว่าไปประกันตัวพ่อออกมาแล้ว ก็ได้รับการประกันตัวออกมานะฮะ
เพราะว่าไม่ได้หลบหนีอะไรนะครับตอนนี้พ่อไปอยู่ที่บ้านเกิดที่กรสินก่อน
เพื่อจะเยียวยาจิตใจยืนยันว่าสิ่งที่พ่อทำไปเพื่อป้องกันตัว
เพราะที่ผ่านมาในหนุ่มผู้ตายเนี่ยชอบมาซื้อเหล้าที่ร้าน
แล้วก็เซ็นเอาไว้บ่อยครั้งนะเวลาไม่มีเงินแล้วจะเซ็นแล้วพ่อไม่ให้เซ็น
ก็โวยวายข่มขู่เมื่อวานนี้มาซื้อเหล้าวันเข้าพรรษาพ่อไม่ขายให้
ก็มามีปากเสียงมาหาเรื่องมีลูกค้าเข้ามาในร้านมาซื้อยาดม
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะรอให้ทางฝั่งครอบครัวในหนุ่มเนี่ยเขาใจเย็นลงก่อน
เดี๋ยวจะไปคุยด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
ที่ผมเห็นผมทำของขายอยู่ข้างบ้านเนาะขายซูชิเนอะ
ผมก็ได้ยินเสียงโวยวายตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงผมออกไปขายของก็ประมาณสี่โมง
ก็ยังโวยวายก็คล้ายว่ามาเซ็น
มาเซ็นเหล้าขาวแล้วเขามาจ่ายตังค์
กินทุกวัน แกก็มาเซ็นแบบนี้แหละ
ทีนี้แกก็เลยมามีเรื่องกันตอนที่ผมออกไป
ผมออกไปโต้รุ่งก็ประมาณทุ่มหนึ่ง

ยิงยิงเพื่อให้เขาหยุด ไม่ได้ทำอะไรเกินกว่านั้น
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปโดนเส้นโดนเลือดใหญ่โดนอะไร
ลูกชายก็ยืนยันว่ายิงเพื่อป้องกันตัว
นะเพราะว่ายิงลงต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะจัง

สมพรก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
แล้วก็เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะครับ
เรื่องของการยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
เดี๋ยวนัดมาสอบปากคำอีกครั้งยี่สิบสองกรกฎาคมนี้นะฮะ
ลุงก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับค่ะ